ก็อย่าลืมเวลาไปเที่ยวอย่าก้มหน้าก้มตามองเพลิน

เพราะว่าปัจจุบันสังคมก้มหน้าเดินไปเดินมาก้มมองไปแบบนี้
มองไปมองมาโอ้อาจจะสะดุดล้มหรือว่าเกิดเหตุอะไรต่างได้
ดังนั้นพาคุณผู้ชมไปที่เยอรมนีดีกว่านะครับ
เขาเป็นห่วงคนที่อยู่ในยุคสังคมก้มหน้า
ไปก้มมาแบบนี้โดยไม่ค่อยมองทาง
ดังนั้นเขาจึงมีการติดตั้งสัญญาณเตือนไว้ที่ทางเท้า
อันนี้เริ่มต้นเป็นต้นแบบที่เมืองอัลสบู่ของเยอรมนีนะครับ
ดังนั้นก็เป็นการเตือน
ให้คนที่อยู่ในโลกสังคมก้มหน้าแบบนี้ต้องเฝ้าระวังกันด้วยนะครับ
ทางการเมืองอัลสบูกของประเทศเยอรมนี
ได้มีการติดตั้งไฟเตือนตามทางเท้า
เพื่อป้องกันสวัสดิภาพและก็ทรัพย์สินของประชาชน
หลังก่อนหน้านี้เกิดเหตุเด็กสาววัยสิบห้าปี
ถูกรถรางชนเพราะอะไร
เพราะว่ามัวแต่ก้มหน้าก้มตามองโทรศัพท์มือถือ
ขณะที่ข้ามถนนนะครับ
โดยสัญญาณเตือนที่เมืองอัลสบุกนี้คิดค้นขึ้น
ออกแบบให้ติดตั้งบนพื้นถนนของทางข้ามต่างนะครับ
โดยทุกครั้งที่รถรางหรือว่ารถไฟกำลังจะขับผ่าน
ไฟสีแดงจะปรากฏขึ้น
อย่างคนนี้ก้มหน้าก้มตามาแล้วก็ไม่ได้มองอะไรนะฮะ
แต่ว่าเราก็จะเห็นไฟสีแดงปรากฏขึ้น
เป็นการเตือนอย่างหนึ่งเพื่อให้หยุดเดิน
ซึ่งผู้ใช้งานมือถือจะสามารถเห็นสัญญาณไฟ
แม้จะก้มอ่านสมาร์ทโฟนอยู่ก็ตามนะครับ

สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ากลุ่มคนหนุ่มสาวในเยอรมนี
จำนวนมากมีพฤติกรรมการใช้งานสมาร์ทโฟนตลอดเวลา
จนมีการบรรยัติศัพท์เรียกคนกลุ่มนี้ว่า
โดยเมืองอัลสบุกเชื่อว่าสัญญาณเตือนที่คิดค้นขึ้น
จะช่วยลดอุบัติเหตุได้เป็นอย่างดี
จากทุกวันนี้คนจำนวนมากให้ความสนใจกับหน้าจอมือถือ
มากกว่าสิ่งรอบกายซะอีกก็ต้องยอมรับกันในเรื่องนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้ที่เมืองชงชิ่งของประเทศจีนนะครับ
ได้ทำเลนทางเท้าเพื่อคนที่ใช้สมาร์ทโฟน
โดยเฉพาะโดยแยกออกจากเลนทางเท้าทั่วไปอย่างสิ้นเชิง
เพื่อป้องกันไม่ให้คนที่ใช้มือถือ
ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่ใช้ทางเท้าปกติ

ก็ทำเลนทางเดินในลักษณะเดียวกันคือแยกเฉพาะต่างหากเลย
เพื่อสร้างการตระหนักรู้เรื่องการใช้พื้นที่สาธารณะด้วยนะครับ